ชิงทองที่ราชบุรีหน่อยค่ะคุณผู้ชมตำรวจกำลังไล่ล่าคนร้ายรายนี้ค่ะ
เพราะว่าคาดว่าเป็นโจรมืออาชีพเป็นโจรชิงทองมืออาชีพใช้เวลาในการ
ก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะรอจนร้านใกล้ปิดแล้วก็ก่อเหตุในช่วงเวลานั้น
ได้ทองคำไปน้ำหนักรวม สิบแปด บาท คุณผู้ชมดู คือพนักงานเนี่ยพอเห็นคนร้ายเข้าประตูมา
เขาก็กรีดร้องค่ะแล้วมารวมตัวกระจุกกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
คนร้ายเนี่ยคือเปิดชายเสื้อให้ให้เห็นว่าเขาเหน็บปืนอยู่ที่เอว
พนักงานก็ตกตกใจแล้วเสร็จแล้วเขาก็มาเปิดหลังเคาน์เตอร์กวาดทองไปค่ะ
เก้าเส้นนะคะเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักรวมสิบแปดบาทด้วยกัน
เนี่ยค่ะแล้วก็วิ่งหนีออกไปทั้งหลายทั้งปวงแป๊บเดียวเองค่ะ
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีอันนี้คือเหตุการณ์ตอนประมาณหนึ่งทุ่ม
คนร้ายก็แต่งกายตามภาพเลยนะคุณผู้ชม
คือแต่งกายมิดชิดนะคะมีแจ็คเก็ตสะพายกระเป๋าใส่เสื้อยืดสีดำคลุมทับด้วยแจ็คเก็ตนี่แหละค่ะ
แล้วก่อเหตุอย่างที่คุณผู้ชมเห็นได้สร้อยคอทองคำเส้นละสองบาทไปเก้าเส้น
เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกจากห้างไปค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์รอบนะคะ
คนหนึ่งก็คือนายศิลา นายศิลาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของอยู่ใกล้ๆกับร้านทองร้านนี้
เขาเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงพนักงานร้องส่งเสียงผิดปกติ
ก็เลยหันไปดูเห็นคนร้ายอยู่หลังเคาน์เตอร์หยิบถาดสร้อยคอทองคำลงมา
เขาก็เลยตะโกนบอกโจรโจร
เสร็จแล้วรีบกวาดทองใส่กระเป๋าสะพายแล้ววิ่งออกจากห้างไป
นี่คือคนนึงนะคะที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ผมก็ได้ยินเสียงพนักงานเนี่ย
ขึ้นมาทิ้ง ปกติแล้วพนักงานเขาก็จะคุยกัน
เสียงดังหัวเราะอะไรกันอยู่แล้ว
ทีนี้เสียงมันแปลกไปอะผมก็เลยหันมาหันมาดูว่า
ผมก็ว่าผู้ชายเข้าไปทำไมในร้าน
ใส่หมวกใส่แมสเข้าไปในร้านทำไม
เสื้อสีขาวผมก็มองไปอ้าวมันรวบทอง
อ้าวโจรนี่นะผมก็บอกว่าโจรโจรโจรมันหันมามองครับ
เอาทองใส่กระเป๋าก็ออกไปเลย เนี่ย
เรียกว่าแบบเดินเข้าไปหลังเคาน์เตอร์เลย
ไม่ต้องขู่ให้พนักงานหยิบให้เดินเข้าไปหยิบเองเลยหลังเคาน์เตอร์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
กำชับบอกว่าชุดสืบสวนให้เร่งติดตามคนร้าย
แล้วคาดว่าจะได้ตัวไม่ช้าค่ะ
คุณผู้ชมดูรูปภัณฑ์ของคนร้ายนะคะสูงประมาณ๑หกสิบเซน
หมวกแก๊ปสีดำโลโก้อาดิดาสวมแมสสีขาว
เสื้อคลุมแขนยาวสีครีมค่ะมีกระเป๋าสะพายสีดำ
ถุงมือผ้าลายเทาแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการหลบหนีเป็นยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีขาวไม่ทราบทะเบียนนะคะ
นี่คือรูปภัณฑ์ที่ตำรวจกำลังติดตามตัวกันอยู่นะคะ
แต่ว่าสร้อยคอทองคำที่ถูกชิงไปเนี่ยค่ะ
ครับ นี่อันนี้คือตำหนิของเอ่อสร้อยคอทองคำที่ร้านทองเขาทำเอาไว้นะคะ
อันนี้ก็ได้แจ้งไปที่ร้านทองแล้วก็โรงรับจำนำต่างในพื้นที่ระแวกใกล้เคียงแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วยตำรวจอีกทางหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสหรือว่าเจอคนเอาสร้อยคอทองคำในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็ช่วยแจ้งกลับมาด้วยค่ะ